วันนี้ไทยรัฐทันข่าวนะคะเริ่มกันที่เรื่องของข่าวเศร้าค่ะ
เป็นข่าวเศร้าของวงการลูกทุ่งหมอลำนะคะถ้าพูดถึงหมอลำฝ่ายชาย
ไม่มีใครนะน้อยคนมากที่จะไม่รู้จักพรศักดิ์ส่องแสง
ค่ะคืออยู่มานานแล้วคือเพลงดังเขามีเยอะมากนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงมีเมียเด็กสาวจันกั้งโกบแล้วก็อีกหลายบทเพลงนะคะ
แต่ว่าเขาก็ได้เสียชีวิตลงด้วยวัยหกสิบเอ็ดปีค่ะ ฟุบ เอ่อ หมดสติ
แล้วก็ฟุบลงไปในห้องน้ำภรรยาแล้วก็ลูกก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตของคุณพรศักดิ์ไว้ได้ เสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจวายเฉียบพลันนะคะ
ศพของนายพรศักดิ์ส่องแสงหรือนายบุญเสาประจันตเสนลูกสาวและลูกชายเนี่ย
ก็รับร่างกลับมาสวดพระอภิษฐรรมศพที่บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบหก ตำบลบ้านขาม อำเภอเมือง
จังหวัดหนองบัวลำพูแล้วนะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาญาติพี่น้องเพื่อนบ้านเนี่ย
มาช่วยกันค่ะมาเตรียมสถานที่จัดงานศพท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แล้วก็ตกต่อเนื่องจนถึงเช้าเพื่อนบ้านญาติพี่น้องค่ะ
มาให้กำลังใจนางจุลาวัลย์ประจันตเสนเป็นภรรยาของคุณพรศักดิ์แล้วก็ลูกๆ
ยังอยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ อาลัยต่อการจากไปอย่างกระทันหันของสามี
ทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำพูและรองนายกอบจหนองบัวลำพูพร้อมคณะค่ะ
ก็เดินทางนำพวงหลีดเนี่ยมาเคารพศพด้วยแล้วก็แสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้สูญเสีย
สำหรับกำหนดการสวดพระอภิธรรมศพนะคะมีขึ้นวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ตุลาคม
และจะมีพิธีชาปนกิจวันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ที่วัดป่าบ้านขามค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเพจ เฟซบุ๊ก ของคุณพรศักดิ์ส่องแสงนะคะก็โพสต์ข้อความระบุว่า
ไลฟ์สุดท้ายของอ้ายพรศักดิ์ค่ะ วงเล็บว่าอ้ายแกอยากไลฟ์เพราะว่าคิดฮอดแฟนเพลงนะคะ
ก็เนี่ยค่ะเป็นการแชร์ภาพการไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คเมื่อ สิบแปด กันยายน

สำหรับประวัติของพรศักดิ์สองแสงหรือว่าในบุญเสาประจันตเสนค่ะ
เกิดเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสามที่บ้านโนนสมบูรณ์อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังของประเทศไทยค่ะเจ้าของฉายาไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร
เพราะว่าเป็นนักร้องคนแรกค่ะที่มีรอยสักให้แฟนได้เห็นอย่างชัดเจน
หลังจากนั้นมีการตั้งวงดนตรีค่ะชื่อว่าแชมป์อีสานบันทึกเทปชุดแรกในปี สองพันห้าร้อย
ชื่อว่าชุดว่าเสือสำนึกบาปและมีผลงานเพลงออกมาต่อเนื่องกว่าสี่สิบชุดค่ะ
เพลงดังที่น่าจะเป็นที่รู้จักอย่างดีเลยมีเมียเด็กมีเมียเด็กเนี่ยใครไปคาราโอเกะนะ

จนมีงานเดินสายร้องเพลงเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ
เต้ยสาวจันกั้งกู
เพลงนี้ช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ

เพลงนี้ยังไปเดินสายถึงต่างประเทศด้วยค่ะ

กับพี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไตซุปเปอร์สตาร์
เพลงป๊อป พี่เบิร์ตและคุณพรศักดิ์

คอนเสิร์ตสองคนสองคม

พี่เบิร์ดทงชัยออกมาแสดงความอาลัย
ต่อการจากไปของพรศักดิ์สองแสง
พี่เบิร์ตเขียนข้อความไว้แบบนี้นะคะ
ขอแสดงความอาลัยต่อการจากไปขอบคุณที่ได้ร่วมงานกัน
ทำให้ได้เรียนรู้ว่าจะทำยังไงให้คนดูมีความสุข
พร้อมกับขอให้ผลบุญพาคุณพรศักดิ์ไปอยู่ในที่ที่มีความสุขค่ะ
คุณพรศักดิ์ ส่องแสงไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่นะครับ
นอกจากพี่เบิร์ตแล้วยังมีคนในวงการบันเทิงโดยเฉพาะวงการเพลงลูกทุ่งที่มาโพสต์แสดงความอาลัยกันมากมายนะคะ
ไมค์ ภิรมย์พรเขียนข้อความว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวประจันตเซนด้วยครับ
ส่วนคุณไผ่พงศธรออกมาโพสต์ว่า
แฮชแท็กอะไรยิ่งอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงแฮชแท็กตำนานเพลงดัง
แฮชแท็กสาวจันกั้งโกบแฮชแท็กหนุ่มนานครพนม
จะอยู่ในความทรงจำของคนลูกทุ่งตลอดไป ซึ่งการจากไปของพรศักดิ์ครั้งนี้เกิดขึ้นช่วงวันหวยออกนะคะ
หวยก็นำเลขค่ะเลขอายุหกสิบเอ็ดปีไปเสี่ยงโชคหวังจะโชคดี
รวมถึงยังมีเลขวันเกิด สอง พฤศจิกายน สองห้าศูนย์สาม
เวลาเสียชีวิตนะคะ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่สิบห้าตุลาคมหกสี่
และมีชาวเน็ตตาดีไปกว่านั้นไปส่องเลขทะเบียนรถที่รับศพ
คุณพรศักดิ์ส่องแสงด้วยเลขทะเบียนรถก็ส่องนะคะ
เลขกไก่งองูสามศูนย์เจ็ดแปดค่ะ อ๋อ อ้าววันนี้แล้วสินะ อืม
แต่บ่ายโมงครึ่งไม่ทันแล้วนะคะ